เช้านี้อยากถามคุณผู้ชมคำถามแรก

ก็จริงเราก็หิวทุกเช้าเลยนะคะ

วันนี้พี่แจ๊คไม่ต้องกลัวจะหิว
ดิฉันมีเมนูรองท้องมาฝากพี่แจ๊ค

นี้นะคะน่ากินยิ่งกว่าหลนเต้าเจียว

นางเอกแล้วนะคะอเจ้ากรเกตมากมายค่ะ

ก็เลยเห็นว่าจะคิ้วดกนะคะ

ภายหลังได้รับแต่งตั้งเป็นจุฬาราชมนตรีนั่นเองค่ะ
ตัวละครนี้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
ซึ่งชีวิตจริงก็คือคุณเอิร์ทนะคะ
วิทย์สวิทย์ค่ะเป็นนุ่มหน้าคมหุ่นล่ำแน่นเปรี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นนักแสดงในสังกัดค่ายบอร์ดคลาสของพี่หน่องนี่แหละค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นละครก่อนหน้านี้นะคะซีรีส์นะคะ
เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแบบดาราหน้าใหม่เฉยนะ
มีตำนงตำแหน่งติดตัวมาด้วยนะคะ
ติดรอบสิบคนสุดท้ายมาแล้วเมื่อปี
เพราะฉะนั้นผ่านเวทีนี้มาไม่แปลกใจเลยว่าทำไม
สุขภาพร่างกายเขาถึงฟิตแอนดเฟิร์มแบบนี้
อันนี้คิวบอยรุ่นพี่นะคะนี่มีลุยสก๊อตนะคะ
โอ้โหมากมายกันเลยทีเดียวเรียกว่าแจ้งเกิดเอาพูดตรง
ดิฉันว่าตอนที่เขาเล่นเขาก็คิดว่าเขาจะดังแล้วนะคะ
แต่ไปมาปรากฏว่าออกนิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
คนนี้คือใครนะคะแล้วก่อนหน้านี้ที่ฉันก็รู้จักนางนี่แหละค่ะ

ทำไมคะแล้วตอนนี้ทำไมคะเพราะเขาดังแล้วจะไปสนใจเขาใช่ไหม

ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะคะท่านคุณ
อายุประมาณเท่าไหร่เองพี่แจ๊ค

แต่ว่าสิบต้นกำลังน่าส่งเสียให้เรียนเนอะ